คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่คนหัวใจสีชมพูกันหน่อยดีกว่านะคะ
ตั้งแต่เฮียบอยปกรณ์ของเราเนี่ยเปิดตัวว่าคบกับหวาน
คุณผู้ชมนะคู่ตัวเองเนี่ยว่าหวานแล้วนะ
แต่ว่าเหล่าแฟนคลับก็เลยอยากให้เพื่อนซีร่วมกวนของเฮียบอยเนี่ย

เกรทวรินทรเนี่ยเอายังไงอย่ามาเงียบกิบ เพื่อนเข้าไป

อยากให้คุณเกรทมีสาวข้างกายเหมือนเพื่อนบ้าง
ซึ่งงานนี้ค่ะก็ทำเอาหลายคนตามลุ้นนะ
หลังจากที่ชาวเน็ตจับสังเกตอะไรบางอย่าง
พี่เกรทนี่นะไปตามคอมเมนต์ไอจีให้กับก้าวสุพัสรา
ยังไงกันคู่นี้บ่อยอยู่นะ
น้องก้าวเองก็ตอบกลับเหมือนกันนะฮะ
หลังจากที่น้องก้าวเขาโสดสนิทมาเลยนะคะ

เพราะไหนแล้วคนโสดกับคนโสดมันเจอกัน
มันมีลุ้นนะงานนี้เจอพี่บอยนะฮะ
เพื่อนซีไงถามหน่อยใจถึงเพิ่งได้ป่ะเฮีย

มีลุ้นหรือเปล่าไปฟังคำตอบกันค่ะ
รู้ยังไม่มีอะเท่าที่รู้เท่าที่รู้เท่าที่เขาบอกก็เขาบอกว่าไม่ใช่ ชอบความจริงใจอะ เท่าที่เขาบอกอะเอางี้เท่าที่ไอ้เกรซบอกผมคือไม่ใช่แต่นอกจาก
นั้นผมไม่รู้ ถามจริงว่ายังไงใช่เปล่าอะไรอย่างนี้
เราไม่ใช่บอกว่าไม่ใช่ อะยังไม่ใช่นะคะแต่ว่าในอนาคตก็ไม่แน่นะคุณผู้ชมนะส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนหนังไทยได้ไม่น้อยเลย อ่า
คือมันมีภาพโปรโมทภาพยนตร์เรื่องมายาพิษวงศ์

แหมอยากเกิดเป็นผ้าสักหลาดเลย
เป็นภาพที่เหล่านักแสดงถอดเสื้ออวดหุ่นเป๊ะให้ได้เห็นกัน
หนึ่งในนั้นก็เฮียบอยของเรานี่แหละค่ะ

ได้มาร่วมแสดงหนังของหม่อมน้อยนะ
ทั้งทีแบบนี้ก็จะต้องเห็นฉากวาบวิวไง

และฉากว่าวิวอะไรแบบไหนนะฮะ
จะมีให้เห็นมากน้อยขนาดไหนไปถามเฮียกันเลยค่ะ

นะ มั่นใจอะเลยไม่ไม่ให้ลุ้นเลย
หมายถึงว่า ต้องบอกก่อนว่าในเรื่องนี้ผมไปเล่นบทรับเชิญนะครับผม
แล้วก็ ในเรื่องมันมีช็อตถอดเสื้อแหละ
แต่ว่ามันไม่ได้เป็นช็อต love scene นะครับ
เป็นช็อตแบบเหมือนอยู่บ้านอะไรประมาณนี้ครับผม
อย่างที่บอกของผมไม่ได้เป็นช็อต love scene นะครับ
ต้องไปดูช็อตอื่นที่แบบเป็น love scene ในเรื่อง
เราก็เป็นคนที่ไม่ได้แบบมั่นใจในรูปร่างเราอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วด้วยครับ

ใช่ครับเป็นคนแบบรักเดียวใจเดียวจีรังยั่งยืน

เหมือนตัวจริงนี่แหละ สัมภาษณ์